คุณผู้ชมยังอยู่กันที่จังหวัดชนบุรีเหมือนเดิมนะคะ
แต่ที่นี่ควายไม่ได้หายแล้วแตกตื่นอย่างเดียว
แต่ชาวบ้านเขาแตกตื่นเมื่อไปเจอกับ
อะไร ดูไม่ออกอะ
ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่

ไปเลยคุณผู้ชมงานนี้งานใหญ่บอกเลยงานใหญ่งานใหญ่ไหม

ใหญ่มากค่ะกู้ภัยต้องนำรถแบ็คโฮลมาด้วยงานใหญ่นะจ๊ะ
เห็นไหมขาวกลมกองอยู่ตรงนั้น

คือเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ดิฉันยังไม่แน่ใจเข้าไปดูกันดีกว่า
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านหนองกระดี่ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีบอกว่า
พบเนี่ยลักษณะแบบนี้คล้ายกับไข่ไหม

เป็นไข่ปริศนารูปร่างคล้ายเห็ด
เหมือนที่คุณแม่ชิสาบอกเลย จำนวนกว่าสามสิบฟองนะคะ ค่ะ

พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็รีบมาทำการตรวจสอบเลย
แล้วพบว่าไอ้เจ้ากองปริศนานี้มันคือไข่จริง
ลักษณะของไข่กลุ่มนี้มันจะเกาะติดกันเป็นก้อนกลมค่ะ
ส่วนของเปลือกเนี่ยมีลักษณะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม

ก็เลยไปถามคุณพี่พนาวันรื่นรม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแกเล่าให้ฟังบอกว่า

ในขณะที่กำลังมีการปรับที่ดินเพื่อจะสร้างบ้านเนี่ยนะ
ไปขุดพบกับเจ้านี่

เฮ้ยไข่งูเหลือมเหรอคะ
อ่า ถูกค่ะคุณ
คือเขาปรับที่ดินจะสร้างบ้านแล้วไปเจอไอ้กองลักษณะคล้ายเห็ด
ดีนะที่แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่ามันเป็นไข่ของงู

โอ้โห งงงวยอย่างเดียวไม่พอแตกตื่นกันทั้งบ้านเลยค่ะคุณค่ะ
มันคือไข่งูค่ะ
แล้วก็คุณพี่พนาวันเขาบอกตามประสบการณ์ของเขานะ
ที่เขาไปเรียนจับงูมาจากออกฟอร์ด
เดี๋ยวไปเรียนจับงูที่ออกฟอร์ด

ไม่ใช่ค่ะเรียนมาแถวนี้ค่ะ
ไม่น่าจะออกฟอร์ดน่าจะออกเหล็กนะฮะ

แล้วพี่พนาวันแกบอกว่าแกรู้ทันทีเลยว่าที่ไหนมีไข่งู
ที่นั่นย่อมมีแม่งู
แล้วช่วงนี้เนี่ยมันกำลังฟักไข่ด้วยนะ
คือจำไว้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเจอไข่งู
แปลว่าบริเวณตรงนั้นมีแม่งูอยู่แน่นอน

ก็เลยทำการนำรถแบ็คโฮลขุดดินบริเวณก่อย่ารอบออก
แล้วก็เนี่ยคุณเห็นไหมนี่คือแม่งู
อยู่ใกล้กับบริเวณกองไข่งูเลยค่ะ
แม่งูเหลือมจะกินน้ำบ่อไหน
คุณจะเล่นแม่งูกินหางเหรอคะ?
ถามไงเป็นประโยคบอกเล่าว่าแบบเออแม่งูเหลือมจะกินน้ำบ่อไหนล่ะ

เพราะว่ามันวางไข่อยู่ตรงนี้แล้วจับมาดูคุณยาวกี่เมตร
กี่เมตรอะ สี่เมตร ดูชัดๆกันไปเลย จากนั้นก็เนี่ยค่ะ โอ้โห ตัวเบิ่ม
จับแม่งูเอ๋ยตัวนี้เข้าสู่กระสอบทรายซะกระสอบถุงปุ๋ยซะ
แล้วเดี๋ยวจะนำแม่งูเอ๋ยไปปล่อยไว้ที่น้ำบ่อหน้า

ลูกงูก็จับไปด้วยค่ะคุณเอาไข่มันไปด้วยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แม้เนี่ยเอาไข่ขึ้นไปด้วยเห็นไหมแม่มันจะได้รู้ว่าเออไปทั้งแม่ทั้งลูก
มันจะได้ไม่เป็นห่วง ลูกไง คือ เอาจริงๆอะเอามันไปปล่อยไว้ในพื้นที่ที่มันควรจะอยู่ตามธรรมชาติ เอาแวะข้างๆ กัน
แล้วให้มันไปฟักไข่ตามธรรมชาติในที่ของมัน
อย่างนั้น ดีกว่า เพราะว่าเออตรงนี้เดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านเรือนเนาะ
มันจะถูกแบบทำร้ายรวมถึงไข่มันก็จะแบบลูกมันก็จะตายอะ

ปลอดภัยทั้งแม่งูลูกงูทั้งเจ้าของบ้านด้วยนะคะทุกคน
ยังไงสำรวจให้ดีนะบ้านคุณผู้ชม
ถ้าหากว่ามีพวกแบบย่าขึ้นรกอย่างนี้ก็ต้องสังเกตนะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูวางไข่ฟักไข่ของงูมันด้วยนะ